สู้
ช้ำใจ จึงจากอีสานบ้านทุ่ง
หนีเข้าเมืองกรุงหนีเรื่องยุ่งยุ่งไม่อยากพบเห็น
สำหรับเพลงที่หนึ่ง มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณเล็ก ร้อง

ครับ

ให้ล้าน ร้องได้ให้
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้แบบนี้รับแล้วค่ะ

ทำให้พี่เล็กได้ไปหนึ่งหมื่นหมื่น
ต้องแบกมันกี่ตันนะพี่เล็ก
ตันยังไม่ถึง ใช่เพราะว่าตันหนึ่งเนี่ยได้สองร้อยบาท
แบกจนหลังยอกเลยนะกว่าจะได้หมื่นนึงเนี่ยนะ
แต่วันนี้หลังไม่ยอกเลยสบาย หลังไม่ยอกแต่ก็หัวใจจะวาย
มันหนักหนักยิ่งกว่าไปขุดเลยฮะ
เคยคิดอยากจะไปทำอาชีพอย่างอื่นไหมคะนอกจากตรงนี้รับจ้างตรงนี้
ถ้าหมดหน้ามันก็คือก่อสร้างนะคะ

เคยทำอะไรมาบ้างแล้วในอาชีพรับจ้าง
ก็ก่อสร้างที่มาออกนอกบ้านมาแถวกรุงเทพแถวต่างจัง

ฉาบกออิด

ทำงานมาตั้งหลากหลายเนี่ยเงินเดือนที่เคยได้มากสุดต่อเดือน

ก็ทำงานก่อสร้างนี่ค่ะมากก็ตกหมื่นกว่าบาท
ตอนก่อนปีใหม่ก็ไปทำไปปูกระเบื้องอยู่ที่สตูน
ก่อนจะมาเกี่ยวข้าวโดนโกงเท่าแก่ไม่จ่ายสองหมื่น
ก็ทำอะไรเขาไม่ได้ไม่มีสัญญงสัญญาอะไรกัน
โทรหาเขาก็ปิดเครื่องเขาก็ไม่รับสายอย่างนี้
ทุกวันนี้ก็โทรแต่เขาก็ไม่รับสาย
เอาละครับนั่นก็ลำบากแต่มาวันนี้ใช้ความสามารถนะ
มาถึงเพลงที่สองกันเลยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สอง มูลค่าสองหมื่นบาทมาเลยครับ
ต้องถามพี่เล็กว่าเพลงนี้คุ้นชินบ้างไหม

เคยฟังค่ะแต่ก็หลายเดือนแล้วตั้งแต่ออกมาใหม่ๆเคยร้องเล่น
เล่นอยู่ที่บ้านค่ะ เคยแต่ร้องเล่นเล่นแต่

ริง ตอนนี้ต้องตัดสินใจก่อนนะครับ

สองหมื่นบาทคุณเล็กครับ จะสู้หรือว่าจะหยุดครับ สู้หรือหยุดครับ
ตัดสินใจไว้เลยนะครับ
แผ่นป้ายเลือกได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

อยากจะทราบเหตุผลของพี่เล็ก

เพราะว่าเพลงนี้ก็มันเพลงใหม่นะครับ
มันไม่ใช่เหมือนเพลงแรก

ได้ยินบ่อยอยู่ แต่ก็ไม่เคยไปร้องที่ไหน แล้วก็ มีสมาธิดีๆนะครับ เอาละ
ตัดสินใจสู้นะครับในเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทและไม่ใช้ตัวช่วย
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ

สองขาคู่นี้
นเคียงอายสองแก้มที่เคยมอบให้
บ่เสียดายมันดอกอ้ายจ้า น้องฮู้โตดี
มื้อนี้มันเบิดเวลา จะพาอ้ายควงออกหน้า
สู่สายตาของประชาชน บ่อยากให้ภัยแน
มอายเป็นคนบ่ดี ลืมสาหอยกอดจากนี้
อย่าได้มีคำว่าลูโต น้องมันโมรา
จะยอมน้ำตาร่วงหล่นก้าวขาออกไปให้พ้น

น้องนั้นมีผัวแล้ว หากปานดวงแก้วแพงปานตาน้องสิทำใจ
ให้อายไปซา ไปหาเอาผู้ใหม่
ผู้หญิงในโลกมากมายดีกว่าน้องลายเขายังรอพี่
สองตาคู่นี้ ที่มันเคยมองตาอาย
ลบทิ่มจากซิมหัวใจ ต่อโปรบ่ได้อีหลี
อ้ายมาช้าไปเลยต้องเสียใจจังซี่
ลืมสาหอยกอดจากนี้ ขอโทษอีหลี น้องมีผัวแล้ว

ทางสายนี้นะฮะเราผมไม่เคยได้ยินจริง
จะจบได้ดีนะขอโทษอีหลีน้องมีผัวแล้ว

แม่ก็ได้สำเนียงได้ลีลาของคนพื้นที่จริง
แล้วก็เป็นผู้ใช้แรงงานจริงนะครับ
มันได้กันกรองออกมาจาก หัวจิตหัวใจของคุณเล็กเลยทีเดียว
มีจุดตรงไหนไหมที่เราเป็นกังวล

ได้ยินปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้ว เพลงเพลงใหม่
นี่เองเหรอ ใช่ค่ะ แล้วพี่เล็กถามหน่อยว่าตอนนี้ในใจเราตื่นเต้นไหมคะ?

ถึงวินาทีที่ต้องลุ้นกันแล้วค่ะว่าเพลงที่สองนี้พี่เล็กจะทำได้
ถ้าทำได้เหลืออีกสี่เพลงนะครับ มาถึงเพลงที่สองนะครับ
เพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท คุณเล็กครับ
คุณเล็กร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
สอง มูลค่า สองหมื่นบาท
คุณเล็ก ร้อง
ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต